วันนี้เนี่ยวันที่สิบสามแล้วนะคะปฏิบัติการตามล่าหาตัวนักโทษแป้งหรือว่าเสียแป้ง
ก็ยังคว้าน้ำเหลวยังไม่เจอตัวค่ะทีนี้วันนี้ที่ต้องจับตาเนี่ย
การปรับแผนล่าตัวด้านหลังนี่เลย แล้วเราก็อยากรู้ว่าณตอนนี้เนี่ย อ่าฮะ
ที่นู่นที่นู่นคือที่เขาตะโหมดเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ
นักข่าวของเรายังอยู่ที่นั่นคุณแซคนัทวินค่ะ
พร้อมรายงานสดจากอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
เชิญค่ะแซคค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ หลังจากที่มีการยิงปะทะ
บนเขาหัวช้างเขตสันพันธ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัศน์

แต่ว่าในขณะนี้นะครับยังไม่มีการสั่งถอนเจ้าหน้าที่
ออกจากบริเวณเขาหัวช้างเทือกเขาบรรทัศน์
ยังคงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยประจำจุดบริเวณบนเทือกเขาบรรทัศน์กันเหมือนเดิมเลยครับ
โดยปฏิบัติการในช่วงนี้คุณผู้ชมครับค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านแล้วก็ทางด้านเจ้าที่หลายคน

ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างนะครับ
จังหวัดพัทธลุงที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่นะครับ

เฮลิคอปเตอร์เนี่ยยังคงขึ้นบินได้เนื่องจากว่าสภาพอากาศเปิด
แม้ว่าจะมีปริมาณฝนอยู่บ้างแต่ว่าบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์เอง
ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังไม่สามารถที่จะบินเข้าไปได้นะครับ
เพราะว่ามีเมฆแล้วก็หมอกปกคลุม
ส่วนการส่งเจ้าหน้าที่ไปยังเขาหัวช้างเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ก็ยังคงต้องนั่งเรือแล้วก็ขึ้นไปประจำจุดบริเวณเทือกเขาบรรทัศน
เป็นการเฝ้าระวังแล้วก็เป็นการเฝ้าเวรนะครับ
แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็จะมีการสลับผลัดเปลี่ยนเวรกันด้วยนะครับ
โดยทางด้านพันตำรวจเอกสุริยาปัญญามังรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูธรพัทลุงได้มีการประชุมแผนปฏิบัติการรายวันนะครับ

โดยเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่แล้วก็การตรึงกำลัง
โดยแผนทุกอย่างเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าขึ้นกับการสั่งการของตำรวจภูธรภาคเก้า
ที่จะเป็นคนบังคับบัญชาหรือว่าแผนปฏิบัติการทั้งหมด

จากสภาพอากาศที่มีเมฆฝนฟ้าปิด
เมื่อวานนี้เนี่ยมีการส่งชุดตรวจขึ้นได้แค่สิบสองคนเท่านั้นนะครับ

ชุดปฏิบัติการพิสูจน์ทราบเส้นทางด้านบนเทือกเขาบรรทัศน์
วางตำแหน่งเส้นทางแล้วก็การสำรวจเส้นทาง
แล้วก็ทางด้านบริเวณด้านล่างนะครับ
ก็เป็นการตั้งด่านด้านล่างเพื่ออุดช่องว่างล้อมไว้ครับ
ส่วนที่ญาติของเสียแป้งเกรงว่า
กลัวว่าเสียแป้งเนี่ยจะถูกตำรวจวิสามันนั้น

หากเสียแป้งยอมมอบตัวก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ซึ่งสามารถแจ้งพิกัดที่ชัดเจนแล้วก็นัดพบกับทางเจ้าหน้าที่ได้
แต่ว่าถ้าหากมีการปล่อยเวลาไปแล้วชุดไล่ล่าเจอตัว
และมีการยิงต่อสู้ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับ
ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่นะครับในบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดในขณะนี้
ค่อนข้างที่จะเป็นสถานการณ์นิ่งเลยนะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็การส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปก็ส่งขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ
แล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนเวรกลับออกมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยขนาดนี้นะครับในพื้นที่ยังไม่มีความคืบหน้า
ในการไล่ล่าเสียแป้งแม้แต่วี่แววหรือว่าหลักฐานที่ถูกทิ้งไว้
บริเวณเขาหัวช้างเทือกเขาบรรทัศน์ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสด
จากอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างอำเภอตะหมดจังหวัดพัทธลุงครับ
ก็ต้องรอสรุปนะว่าจะไปต่อพอแค่นี้
หรือว่าเมื่อกี้แผนที่ดีที่สุดก็คือลดกำลังพลลง
แล้วก็ดูแลบริเวณจุดสำคัญจุดเฝ้าระวังเท่านั้น
ใช่ค่ะคือแม้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะคงปักหลักอยู่ตรงนั้น
และยังเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่บริเวณนั้น

แต่คุณผู้ชมคะคนในพื้นที่ชาวบ้านเองแม้กระทั่งพรานป่า
เขาก็เชื่อว่าเสียแป้งไม่น่าจะอยู่แล้วด้วย
แล้วมันก็มีเส้นทางที่น่าจะหลบหนีได้ด้วยนะคะ
โดยนายคลองค่ะเป็นอดีตพรานป่าชาวจังหวัดสตูล

เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่าเทือกเขาบรรทัศน์ฝั่งจังหวัดสตูลมากๆ
ปีก่อนบนเทือกเขาบรรทัศน์ด้านบนเนี่ยเต็มไปด้วยร่องรอยของกลุ่มคอมมิวนิสต์

ทีนี้ทางด้านของในคล่องอดีตพรานป่าคนนี้
นี่เขาบอกว่าเอาจริงจากระยะจากบ้านตระ
ห่างจากทางขึ้นเขาฝั่งจังหวัดสตูนสี่กิโล
ถ้าจะเดินใช้เวลาเดินไม่กี่ชั่วโมง

เสียงแป้งมีโอกาสที่จะใช้เส้นทางนี้

แล้วมาลงทางฝั่งจังหวัดสตูนค่ะ
เพราะมันมีถึงสามเส้นทางด้วยกัน
ทางลงน้ำตกวังสายทอง ทางลงถ้ำโกบ ทางลงถ้ำภูผาเพชรค่ะ

เชื่อมไปถึงบ้านตระด้านในนะคะ
แล้วก็ในอดีตเนี่ยมีคนร้ายหนีตำรวจขึ้นไปกบดานอยู่เทือกเขาบรรทัศน์
ใช้คาถาบังตาเจ้าหน้าที่

คือบังตาเจ้าหน้าที่ได้นะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะออกตามไล่ล่าก็ตามค่ะ
จนสุดท้ายคนร้ายคนนี้หลบหนีออกจากป่าไปได้
ทีนี้อดีตพรานป่าท่านนี้นะคะ
คล่องบอกว่าเสียแป้งเนี่ยอย่าลืมนะเขาชอบบูชาเรื่องเครื่องรางของขลังหลายชนิด
อาจจะมีคาถาบังตาก็ได้เหมือนกัน
แต่ปัจจุบันเชื่อว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วแน่นอน
ทีมข่าวของเราไปลองสำรวจเส้นทางถ้ำภูผาเพชรค่ะ

ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยว่าจุดนี้แหละเป็นเส้นทางที่เสียแป้งใช้ลงจากเขาไป
ทีมข่าวเดินขึ้นบันไดไป สามร้อยยี่สิบสี่ ขั้น
ทางอุทยานเนี่ยจะมีการสร้างบันไดตรงนี้เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่จะมานะคะ
บรรยากาศในถ้ำก็ยังสวยงามแหละมันมีพวกหินงอกหินย้อยมากมาย
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนิยมเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็เดินสำรวจกัน
ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้มันจะเป็นแบบนี้
ส่วนปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งจนถึงวันนี้คุณผู้ชม

ชาวบ้านหน้าอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
ตอนนี้บอกว่าโอ้ยตายแล้วเดือดร้อนมากๆ
เดือดร้อนกันหมดนะคะเพราะอะไร
เพราะว่ากลายเป็นว่าจะทำมาหากินกันลำบากค่ะ

ไม่สามารถเข้าไปประกอบอาชีพบริเวณเชิงเขาได้แล้ว
แล้วก็ภายในอ่างเก็บน้ำที่ไปหาของป่า

ก็จะลำบากชีวิตในช่วงนี้นะครับ

ชื่อว่ากลุ่มมานินะคะอยู่บริเวณป่าเหนืออ่างเก็บน้ำตรงคลองป่าบอน

อาหารการกินเอาจริงมันก็ยังพอมีแหละ
แต่เด็กเวลาอยากจะกินผลไม้
พวกเขาก็จะเข้าป่าไปหาให้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจห้ามไม่ให้เข้าป่า
มันก็ส่งผลกระทบต่อหลายครอบครัว
เรื่องการทำมาหากินการดำรงชีพมันก็ลำบากไปหมดนะคะ
แต่ทีนี้คำถามว่าแล้วชาวบ้านไม่กลัวเสียแป้งเหรอ
ถามว่ากลัวไหมเขาตอบว่าไม่กลัวหรอกกลัวตำรวจมากกว่า
แล้วก็กลัวอดด้วยนะฮะเพราะว่าทำอาชีพไม่ได้นะครับ
ทีนี้มีชาวบ้านที่สตูนเขาไปหาร่างทรงเลยนะ
ร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายช่วยดูให้หน่อยเถอะ

ร่างทรงบอกว่าโอ๊ยเขาหนีออกจากป่าไปตั้งนานแล้วตอนนี้
กินอิ่มอยู่สบาย

ชาวบ้านอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนกว่าห้าสิบคนกว่าครึ่งร้อยเนี่ยนะฮะ
ไปหาร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
ร่างทรงทำพิธีอมเทียน
มเทียนที่ไฟมันถูกจุดไว้
นี่พิธีอมเทียนละห้าห้าห้า

โอ้โหอมเทียนแล้วนะเดี๋ยวดูออกมานะ

ปะทะกับเจ้าหน้าที่ได้เพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเอง

แต่มีพักพวกช่วยเหลือไปนอนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
เขานอนสบายเขากินเขาอิ่มนะฮะ

และจากนิมิตที่เห็นภายในสิบห้าวันนี้

แต่หลังจากสิบห้าวันไม่รู้

คุณผู้ชมนี่ยังอยู่ในคาบเกี่ยววันที่สิบสามนะ
หลังสิบห้าเนี่ยยังจับกลุ่มไม่ได้นะ

ชาวบ้านในพื้นที่กว่าอุ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อยู่ข้างเสียแป้งเพราะไม่เคยให้ร้ายชาวบ้าน
เพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดแต่ที่ขัดแย้งต่อสังคม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเสียแป้งเองเอาไปฟังเสียงร่างทรงปู่
เจ้าสมิงพรายนะฮะ
นานแล้วนะ เพราะพอกตัด ครับ

อ่าเนี่ยปู่เจ้าสมิงพรายท่านบอกแบบนี้นะ
โอ้โหอันนี้พอดูปู่เจ้าสมิงพราย
ไปคุยกับทางลูกของขุนพันธ์อีกทีนึง
เพราะว่าก่อนหน้าก็เคยบอกแล้วใช่ไหมบอกว่า

นี่ค่ะที่เราไปพูดคุยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ที่พ่อก็คือขุนพันธ์รักราชเดชทำแบบนี้
ใช้เหล็กไหลติดตัวยิงไม่เข้า
พ่อก็เลยต้องหลอกเปลี่ยนแผนไปแทงทางทวันหนัก

นี่แหละถึงจะต้องตรวจดูเลิกยามวันเดือนปีเกิดของคนร้ายก่อนว่าเนี่ย

คุณผู้ชมจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟัง
ว่าเอ๊ะทำไมต้องแทงทวารหนักคนร้าย
เขาบอกว่าถ้าคนร้ายมีเหล็กไหลอยู่นะ
วิธีจับกลุ่มนะทำให้เขาเจ็บได้เนี่ย
คือแทงเข้าไปในก้นอย่างเดียวเลย
เพราะว่าถ้าแทงตามตัวมันฟันแทงไม่เข้า
ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยไปถาม
พูดถึงพื้นฐานดวนของเสียแป้งหน่อยซิ

เกิดวันพฤหัสเป็นคนดวงแข็งนะ

พอหนีเข้าป่าก็มีคนคอยช่วยทำพิธีเปิดแล้ว
ควรจะจับช่วงไหนอะอ๋อถ้าเกิดว่าช่วงดวงชะตาอ่อนเนี่ยนะก็คือนี่เลย
ใช่ก็สามารถจับได้แบบจับเป็นแล้วก็จับตายเลย
เพราะว่าพื้นดวงเนี่ยเป็นคนที่จะต้องจับตายด้วยปืนผาหน้าไม้
แล้วถ้าเกิดว่าไม่จับได้ตั้งแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่นะ

หลังสิบสามธันวาคมจับไม่ได้นะครับ
มีโอกาส ที่จะจับไม่ได้อีกเลย หนีออกนอกประเทศแล้ว ถูกต้องเอาลองฟังค่ะ
แต่เขาวันอาทิตย์กับวันพฤหัส เขาเองนี่เป็นคนวันพฤหัส
เพราะฉะนั้นเขาเลือกทำธุรกรรมวันอาทิตย์เนี่ยแต่แต่งานของเขานี่คือเขาปรับปรับฉับพลันใช่ไหมคะ
แต่เขาวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนี่เป็นคู่มิตรต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอ่อออกมาวันอาทิตย์มีคนช่วยเขาเยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาคนปีมะโรง วันเสาร์หรือวันพุธกลางคืนก็ได้ค่ะ
วันที่แรงกว่าเขาปีที่ข่มเขาได้นะคะ จึงจะสามารถไปจับเขาได้หรือทำพิธีที่ให้ฟ้าเปิดนะคะ
แล้วก็เหยียบดวงเขาจึงจะทำให้จับเขาง่ายขึ้น
ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ดวงเขาจะอ่อนสุดนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะดวงจะอ่อนสุดแล้วรองลงมา

จนถึงนะคะ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาหรือถ้าเขาอยู่ได้จนถึง สิบสาม ธันวา
ก็เรียกว่านกติดปีกเลยนะคะคราวนี้จับไม่ได้เลยค่ะ
ดวงเขาจะดีขึ้นหลังวันที่ สิบสาม ธันวาค่ะ โอ้โหเดี๋ยวนี้จับใครสักคนเนี่ย
ต้องดูโจโรเลิกนะ ไม่แล้ววันนี้มันเป็นเลขไง เลิกกันเลยเหรอคะเนี่ย
สิบสามวันแล้วที่ไล่ล่าปิดเทือกเขาบรรทัศน์ ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ
อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าหลังสิบสามไปนี่แปลว่าเรามีเวลาอีกเท่าไห
อีกยี่สิบสามนะอีกยี่สิบสามวันถ้าเกิดยี่สิบสามวันหลังจากนี้ยังจับไม่ได้
นี่คือดวงเสียแป้งก็จะแข็งแล้วก็อาจจะติดปีกโบยบินไปเลยก็ได้
จับไม่ได้แล้วทีนี้ คุณถ้าคนทำผิดแล้วเป็นโจโรเลิก
แต่ตอนนี้ต้องประเมินนะว่าตำรวจจะใช้วิธียังไง
เพราะว่าต้องประเมินผลกระทบการดำรงชีวิตของชาวบ้านนะครับ
หลายวันที่ไม่สามารถเข้าไปบริเวณเชิงเขาประกอบอาชีพได้

เพราะบนเทือกเขาเป็นช่วงผสมพันธ์ของสัตว์ป่า
คุณผู้ชมฮะสัตว์บางประเภทบางชนิดนะ
อยู่ในเทือกเขามันอพยพมาด้านล่างแล้วนะ

เขาบอกว่าตอนนี้มันมาอยู่ในหมู่บ้านเชิงเขาบรรทัศน์แล้วนะครับ
เพราะว่าข้างบนทั้งมีเจ้าหน้าที่ทั้งฮอเสียงดัง

ตอนนี้นะฮะเตรียมเลยว่าดูว่ามีการจัดประชุม
สรุปผลการปฏิบัติงานในการไล่ล่าจะไปต่อ
จะหยุดหรือคงกำลังไว้ตามจุด
ช่วงบ่ายเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนแผนในการไล่ล่าเสียแป้งนะคุณนะ อืม ใช่แล้วก็อย่างที่ชาวบ้านเขาออกมาโวยเขาออกมารวมตัวกันแล้วเขาบอกว่าตำรวจอะอะไรนะขับมอเตอร์ครอสมอเตอร์ไซค์วิบาก ขึ้นไปแล้วทางเขาตรงนั้นอะก็ทำให้ถนนพัง เออเขาก็มารวมตัวกันสะท้อนปัญหาเรื่องถนนพังด้วยเหมือนกันนะคะ เออเออใช่ใช่ ครับ อา ครับ อืมอะเราก็ให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเรื่องการจับ